นี่ผมโปรโมทสินค้าโปรโมทแบรนด์ให้เขาหรือเปล่าเนี่ย
คือเขาบอกจะใช้ชื่อแม่ปองในการทำเป็นทั้งผลิตภัณฑ์
ค่ายเพลงทั้งสำนักพิมพ์หนังสืออะไรเยอะแยะไปหมดเลย

แม่ปองที่ว่าก็คือนายสมปองนครไทยสงฆ์

ค่ะอดีตพระมหาสมปอง
ทิศสมปองหรือมหาสมปองเราเรียกได้แล้วนะฮะ
จากการที่ท่านเคยเป็นพระมหาสมปอง
ตอนนี้เป็นคารวาสเป็นญาติโยมปกติแล้ว
เพราะเมื่อวานก็ได้ทำพิธีลาศิกขาเรียบร้อยแล้วนะคุณ
นี่ช่วงของการลาศิกขานะฮะ สิบสามนาฬิกาเก้านาทีที่วัดบางโพ
พิธีนี้ก็จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายนะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่าจะศึกที่วัดสะเกด
นักข่าวไปรอกันให้ฮึ่มเลยที่วัดสะเขต
สุดท้ายท่านมาลาศิกขาที่วัดบางโพแห่งนี้นะครับ
ในช่วงของการทำพิธีต้องเปลี่ยนชุดให้คุณนี่
ชุดแรกที่ใส่ออกมาหลังจากที่ถอดจีวรแล้ว
คือชุดนี้ครับเป็นชุดเสื้อพื้นเมือง
ที่เขาเรียกว่าเสื้อพื้นเมืองไทยคอนศาล
ขิดลายดอกบัวของอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
เพราะอะไรฮะเพราะว่าพระมหาสมปองเป็นคนชัยภูมิ ใช่
เกิดแล้วก็โตที่ชายภูมิฮะก็เลยใส่เสื้อไทยแบบนี้นะครับ
และหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเสื้อยืดอีกตัวหนึ่ง

เป็นเสื้อยืดแขนสั้นเขียนคำว่าแม่ปองชัดเจนเลย
แล้วก็ใส่กางเกงวอร์มสีดำออกมานะครับ
แล้วก็ในวันลาศิกขาคือเมื่อวานในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ
พระมหาสมปองไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนร่วมทำข่าวนะครับ
หลังจากลาศิกขาแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
แล้ววันนี้ก็จะเดินสายนะไปออกสื่อคุณ
แล้วก็มีการนัดหมายกับสื่อใหม่
บอกขอโทษนะจ๊ะสื่อทุกท่านขอโทษจริงๆ นะฮะนี่ต้นมะละกอ
ที่เมื่อวานนี้ก็ข้าพเจ้ายุ่งอยู่นะครับ
และดังนั้นนัดใหม่เป็นวันนี้คุณนะฮะ
เพราะเราเข้าไปดูที่เพจของอดีตพระมหาภัยวัน
ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็น ชื่อว่าเออขอไปพระมหาสมปอง สมปอง
ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อว่าเพจแม่ปอง
เปลี่ยนวัดก็ไม่ยอมเชื่อแล้วก็มีการนัดหมายกันนะครับ
และล่าสุดเมื่อประมาณสักยี่สิบนาทีที่ผ่านมานี้เอง
ผมเข้าไปดูเพจของแม่ปองเนี่ยนะฮะก็ขึ้นเพจอย่างนี้แหละครับ
บอกว่า สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้ สามสิบ ธันวาคม
เมนูอาหารเลี้ยงขอโทษจากเหตุการณ์เมื่อวาน
เหตุการณ์เมื่อวานก็อย่างที่เห็นไปรอกันที่วัดสะเกดนะฮะ
แล้วก็แม่ปองก็ไปลาศิกขาที่วัดบางโพนะ
บอกว่าเมนูอาหารเลี้ยงขอโทษเหตุการณ์เมื่อวาน

แม่ปองขอโทษนัดเจอกันณร้านร้านหนึ่งที่ปากเกร็ดนนทบุรี
แล้วก็มีภาพของอดีตพระมหาสมปอง
ใส่ชุดสูตรสีขาวโอ้โหคุณผูกหูกระต่ายสีขาว

มีคนไปบอกว่าธุรกิจแรกคือข้าวแกงแม่ปอง
เพราะว่าแกงหม้อใหญ่ใส่นักข่าวไปเลยค่ะ

วันนี้จะไปเลี้ยงแกงในการขอโทษเหมือนกันนะครับ

เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้สักประมาณบ่ายสามโมงสิบห้านาที
นักข่าวทุกสำนักจะได้ไปสัมภาษณ์
แล้วก็นาย สมปองจะ ได้เปิดใจ กับเรื่อง ราวทั้งหมดปิดวิดีโอนะฮะภาพนิ่ง ไอ้ ผมก็พอ
รวมถึงอนาคตที่จะทำด้วยนะครับ

ทิศทางของนายสมปองนครไทยสงฆ์
จะเดินหน้าลุยธุรกิจแบรนด์ของตัวเอง

คือชื่อนี้ลูกเพจจะเรียก เรียกกันจนติดปากแม่ปอง ใช่ฮะ ลูกเพจตั้งให้จากการที่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยพระมหาสมปองกับพระมหาไพรวัลไลฟ์แล้วก็มีการปะทะคาร
กันลูกเพจก็เรียกสั้นแม่ปองแหมแม่ปองมาแล้วแม่ปองมาแล้ว
แล้วก็นี่ นายสมปองเขาเปิดเผยถึงคำนี้ด้วย
บอกว่าคำว่าแม่ปองมันดูละมุนละมุนมันดูอ่อนโยน
เหมือนแม่ไก่ปกป้องลูกน้อยปกป้องสังคมทำประโยชน์เพื่อสังคม
ก็เลยตัดสินใจใช้คำว่าแม่ปองในทุกผลิตภัณฑ์เลย

อันดับแรกเลยแม่ปองของกินค่ะ
ขายหมดเลยนะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าจากชาวบ้าน
นอกจากนั้นก็มีค่ายเพลงด้วย
คือเขาบอกค่ายนี้นะมีแต่การคัดนักร้องเข้าไม่มีให้ออก
จะมีนักร้องดังหลายคนเลยมาช่วยคัดศิลปินเข้าค่ายด้วย

เพื่อใครสนใจเป็นศิลปินของค่ายแม่ปองเขา

ใช่นอกจากนี้แม่ปองของใช้ก็ขายถ้วยชามเสื้อผ้า

เซรั่มทาหน้ายาสระผมยาสีฟันสบู่ใยขัดตัวนะฮะ
สำนักข่าวแม่ปองก็มีวัตถุประสงค์ว่าทุกชั่วโมง
ต้องได้ช่วยคนอย่างน้อยหนึ่งคน ค่ะ
อกจากนี้การเป็นนักแสดงที่พี่หม่ำจกมกเขาเคยทาบทามเอาไว้ก็จะเป็นด้วย
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ยังคงเป็นอยู่ก็คือเป็นผู้ชำนาญการด้านพระพุทธศาสนา
จะเดินสายปราธกฐาแล้วก็สนทนาธรรมด้วยนะครับ
เอาหนังสือที่เขียนไว้มาขายรวมถึงอนาคตคุณ
จะเป็นร้านสะดวกซื้อ เราเคยได้ยิน เซเว่น อีเลฟเว่น ใช่ไหม เออใช่
แม่ปองเซเว่นแล้วก็บอกว่าเนี่ยตั้งใจเลยท้าชน
พิมพ์ริพายขายทุกอย่างเจอแม่ปองหน่อยเป็นไง นะฮะ
ขณะที่ทิศไพรวันหรือว่ามหาภัยวันคนสนิท
ว่าศึกก่อนเป็นรุ่นพี่นะศึกทีหลังเป็นรุ่นน้อง
แล้วก็เตรียมรอต้อนรับเลย
เพราะว่านายไพรวัลศึกไปก่อนแล้ว
แต่ตอนที่เป็นพระเนี่ยเป็นรุ่นน้องของพระมหาสมปองนะฮะ
ตอนนี้ศึกไปก่อนก็จะเรียกตัวเองว่าเป็นพี่แล้ว
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเกียมต้อนรับเดี๋ยวนะ
ตัดต่อหน้านี่คือเอาเอาแม่ปอง
ชุดท่อนบนเป็นทักซิโดเหรอข้างล่างเป็นแบบ แล้วกระโปรง

เป็นตัดต่ออีกภาพหนึ่งก็ตัดต่อเป็นหน้าใจแอ้นนะคะ
บอกว่ายินดีต้อนรับสู่โลกโลกแห่งผู้ครองเรือนครับผม
แล้วก็อีกอันหนึ่งรู้สึกแซวชุดไทยคอนศาลนะคุณ
ชุดไทยคอนสารชุดนี้ เขียนว่าศึกวันเดียวก็ทำงานโรงแรมเลยเหรอครับ ทำไมฮะ

มีการแซวกันนะฮะทีนี้ก็ต้องดูอนาคตของนายสมปองนะครับว่าจะยังไงต่อ
วันนี้เดี๋ยวนัดนักข่าวในการเจอกันบ่ายสามโมงสิบห้านะครับ